ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
เพื่อที่จะให้คู่รักนั้นออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับไปเจอ
ไปสัมผัสกับความสวยงามทางธรรมชาติในช่วงปลายฤดูหนาวนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอฝนตกลงมาหลายพื้นที่เลยทีเดียว
สุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างจุดไหนร้อนจุดไหนหนาวจุดไหนต้องระวังฝนกันอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
ความหนาวที่เข้ามาปกครุมเมืองในของเราค่อยออกไปนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นจากทะเลนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงเช้านั้น
มีการก่อตัวของหมอกเข้ามาปกคลุมนะครับ

ความชื้นเหล่านี้ครับก็จะค่อยมีการเข้าไป
แล้วก็กระจายตัวในบริเวณตอนกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนแล้วก็อากาศที่เย็นลงนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาอากาศในพื้นที่ภาคเหนือถึงแม้ว่าจะมีฝนตกอากาศก็ไม่เย็นลงเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าจะมีโอกาสเย็นลงอีกหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คืออากาศในช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นๆส่วนบริเวณตอนกลางก็พุ่งมาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ไปดูตอนบ่ายกันหน่อยนะครับซึ่งนี่เป็นอันนี้เป็นวันที่วันเสาร์นะครับก็จะประมาณเท่าๆกันนะครับ
ในขณะที่ตอนกลางวันครับอากาศนั้นร้อนละอุเลยทีเดียวนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาซึ่งก็ ร้อนกว่าบริเวณตอนกลางซะอีกนะครับ
ที่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่ามีหนึ่งปัจจัยก็คือเป็นเรื่องของคลื่นกระแสลมนะครับที่เข้ามามีบทบาทคลื่นกระแสลมตัวนี้ครับ สิ่งแรกที่จะมีบทบาทก็คือจะทำให้อากาศร้อนจัดครับหลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงนะครับเพราะว่ามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นซึ่งมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าฝนนั้นจะเกิดขึ้น
ในช่วงประมาณวันอาทิตย์นะครับและสิ่งสำคัญก็คืออากาศก็จะเย็นลงนี่คือในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ครับฝนกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับส่วนใหญ่นั้นเป็นบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับแต่ว่าในช่วงวันอาทิตย์ครับจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่งก็เป็นทิศทางเดียวกับการที่กระแสลมนั้นเคลื่อนมานะครับมีทั้งพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนต้องระวังกันหน่อยหลังจากที่กระแสลมนี้เนี่ยนะครับพัดผ่านแล้วก็ทำให้เกิดฝนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศเย็นลงเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใน